เข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะกับเบรกสุดท้ายแล้วกับพี่ต๊อกสุปกรณ์นะคะ

ใช่ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สามเมื่อสักครู่นี้ช่วง
แบบว่าเจ็ดสถานการณ์สมมุติที่ชอบมาก
อยากจะถามเบรกนี้เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของพี่บ้าง

ใช่เป็นยังไงบ้างตอนนี้คือแบบว่ามีลูก
มีลูกกี่คนคะ เป็นผู้หญิงผู้ชาย หนึ่งครับผม เป็นผู้หญิงครับผม
ผู้หญิง โอ้โหแล้วอย่างพี่ต๊อกได้ลูกผู้หญิงโอ้โหคงเห่อคงหลงน่าดูเลยอะ อายุ สามขวบครับ ใช่ใช่
ใจก็มีมีเหอะฮะ เจอเจอแค่ชั่วโมงเดียวก็ยอม ตอนนี้แบบพูดเก่งแล้วสิ
คืออะไรยังไง สมมุติว่าเราไปถ่ายต่างจังหวัดปุ๊บแล้วก็ต้องมาหาเขาแล้วเขาอยู่ประมาณนครนายก
เราก็ขับไปหาที่นครนายกแล้วกลับมาถ่ายแป๊บเดียวก็เอา ชั่วโมงหนึ่งก็เอาใช่ไหม
สมมุติว่าไปถ่ายเชียงใหม่แล้วอยู่นครนายกก็นั่งรถกลับมาแล้วก็ไปถ่าย
ประทับใจก็คือเขาถ้าเป็นข้าราชการหรือว่าทำงานเกี่ยวกับหน่วยงาน
เขาสามารถข้ามขั้นแล้วก็ไปเป็นหัวหน้าได้เร็วมาก

ตอนที่รู้จักเขาเนี่ยเขาพี่ต้อค่ะ

เล่นละครเวทีกับพี่บอยด้วย
แล้วตอนหลังเข้ามาทำที่นี่ประเทศไทย ค่ะ

พอเวลาเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้เราอะครับผม

คือชอบตรงที่ว่าคือเขาคือเอาเราอยู่แหละ
ถูกไหมล่ะ แต่เป็นแฟนกันมาสิบปีเลยเหรอพี่ถึงแต่งงาน ปี สิบเกือบสิบเลยสิบ

หนูสิบสอง พี่กาวสิบสอง กี่ปี โอ้ทำยังไงถึง
เพราะปกติหลายคนเนี่ยพอคบกันนานก็รู้สึกว่า

หรือบางทีแบบอาจจะนานเกินไปแล้วบางคู่ก็จืดจางอย่างนี้
ทำยังไงคะถึงยังมีแบบความรักที่หวานซึ้งกัน
อยากจะฟังเพราะว่าเหมือนกัน
มันจะมีเขาเรียกว่าการไปกลับมันก็มีหัวมีก้อยมีอะไรมันก็มีความรู้สึกว่าเออสนุก
แรกเนี่ยเขาตามใจเราทุกอย่าง ค่ะ
เขาเป็นผู้หญิงที่ตามใจเราทุกอย่างเลยผู้หญิงเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะให้เกียรติ ตามใจ อืม
แต่เมื่อวันใดที่เราคลายพิษหรือว่าวันที่เราแบบว่าทำให้เขา
ลายหมดแล้วไม่เหลือแล้วใช่ไหม เป็นแมว เขาก็จะ

เขาเห็นเราแล้วเรามีพิษเนี่ยเขาเขาเริ่มเปลี่ยนสเต็ปแล้ว

เขาเริ่มปรับแล้วตอนแรกเขาตามใจเราทุกอย่าง
คือต้าเขาตามใจแต่พอพี่มีฤทธิ์เขาก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับพี่ถูกไหม

ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่หมดฤทธิ์ ไม่ใช่

ทุกวันนี้เราจะพูดกับเขาเสมอว่า วันแรกที่เจอกันทำไมแบบว่าตามใจทุกอย่างเลย
พอถึงวันนี้ยิ่งคบมันต้องยิ่งตามใจกลายมาเป็นเราต้องตามใจเขาแล้ว

เดี๋ยวพี่แล้วมาแล้วมาอย่างนี้แล้วเคล็ดลับมาให้มันอยู่นานขนาดนี้คือยังไงคะเคล็ดลับของการใช้ชีวิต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

แล้วเข้าใจอยู่มาทำความเข้าใจกับ

ที่เขาเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเขาเห็นข้อบกพร่องของเรา
นะรอยรั่วต่างเราบางทีไป

ตารางงานเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้

เขาก็จะเริ่มกลายมาเป็นเหมือนกับ

บางทีบางอารมณ์เขาก็เหมือนน้องสาวเรา

เป็นเหมือนเพื่อน อ่ามันเป็นเพื่อน ค่ะ

มันจะไม่มีทางที่จะจากกันเลย

แต่ถ้าเกิดเขาแรงมาเนี่ยเราก็ต้องเบา

แล้วอย่างนี้มีวางแผนแบบว่าอนาคตของลูกไว้ยังไงบ้างพี่
วางแผนอนาคตของลูกเนี่ยก็คือ
ส่วนตัวของของพี่เนี่ยก็คือ
จะอยากให้เขาชอบประเภทของ

อยากให้เขาทำแบบ แนวธรรมชาติธรรมชาติเนาะ

ลูกโลกนี่ชอบหอยทากครับ

ตอนนี้นะครับก็มีละครนะครับเรื่อง การละครั้งหนึ่งในหัวใจนะครับ
ครับผม ก็จะ เล่น ค่ะ เล่นเป็นคนดีไม่ดีพี่
เป็นคนดีแล้วก็กลับมาไม่ดี

เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่พลิกไปพลิกมาครับผม

ก็จะเจอรูปผมแล้วก็ครอบครัวนะฮะ
อยู่บนสวรรค์กินแต่ของดี

กับรายการแม่บ้านประจันบาน

สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป